เรื่องของความเชื่อเนี่ยมันมีหนึ่งสถานที่ที่ต้องบอกว่า
มีความหล่อนมากเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ

อยู่ถนนศรีหบุรานุกิจเขตมีนบุรีนะ

คุกขี้ไก่ตั้งอยู่ในพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเมืองมีนบุรีนะ
คุกขี้ไก่ตั้งอยู่ในพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเมืองมีนบุรีนะ

โบราณเหตุที่ชื่อว่า

พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเมืองมีนบุรี